การเสียชีวิตที่ก็ต้องไปหาสาเหตุกันอย่างละเอียดอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มีหนุ่มเป็นช่างของการไฟฟ้าคนหนึ่งเขาไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ต นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยครับบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวขอนั่งดื่มเหล้าต่อในรถหน่อย
เช้ามามาเจออีกทีอ้าวนอนเสียชีวิตแบบนี้แล้ว ค่ะ
คือเพื่อนที่มาทำงานด้วยกันบอกว่าก็เปิดกระจกเปิดอะไรไว้ให้หมดนะ
บนรถตู้คันนี้เนี่ยนะครับ ผู้เสียชีวิตชื่อนายอนุสนเม่นตะเภา
อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับเป็นชาวอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยา
เสียชีวิตในรถตู้คันนี้ครับท่านผู้ชมครับรถตู้นี่เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ
จอดอยู่ที่ลานจอดรถของห้องเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่สามตำบลรัศดาม
เมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ผู้ตายเนี่ยสภาพศพก็คือ
นอนหงายห้อยขาอยู่บนเก้าอี้ผู้โดยสารไม่สวมเสื้อผ้าเลยนะครับ
มีกางเกงชั้นในแค่ตัวเดียว ข้างศพมีเสื้อผ้าของผู้ตายนะมียา
มีขวดเหล้าแล้วก็โทรศัพท์มือถือไม่พบบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ในรถไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินการต่อสู้อะไรทั้งสิ้น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบมาพิสูจน์นะครับ
จันทรัฐอายุสามสิบเอ็ดบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายยานยนต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ส่วนผู้ตายเป็นนายช่างระดับเจ็ด ก็มาภูเก็ตด้วยกัน
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเพื่อมาทำงานติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับสถานีไฟฟ้าแรงสูงที่หนึ่ง
ช่วงบ่ายเมื่อวานทำงานเสร็จฮะก็จะกลับเข้าที่พัก
ก็มาพักที่ห้องเช่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวขอดื่มเหล้าต่อในรถหน่อย
คนขับรถตู้เขาก็เปิดกระจกไว้ให้เปิดไว้ให้หลายบานเลยอากาศจะได้ถ่ายเท
ช่วงบ่ายนะหลังจากนั้นสักสี่โมงเย็น นายทศพรคนขับรถตู้ เดินลงมาจากห้องพัก
จะไปซื้อของก็แวะดูที่รถตู้ ก็เห็นว่านายอนุสนนี่นอนหลับอยู่
ก็ยังสะกิดที่ขานะนายอนุสนก็ส่งเสียงตอบมาหนึ่งครั้ง
แต่ก็ไม่เอกใจอะไรก็เดินไปซื้อของต่ออ่าแต่พอรุ่งเช้าเนี่ยไม่เห็นผู้ตายที่ห้องฮะ อ่า ค่ะ
เขาก็ทีแรกคิดว่าจะกลับขึ้นมานอนเนี่ยแต่ว่าเช้ามาไม่เห็น
ก็เลยไปดูที่รถตู้ปรากฏว่าพอไปถึงรถตู้ยังนอนอยู่และเสียชีวิตแล้วฮะ
ก็เลยไปแจ้งขอความช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
นายทศพรบอกว่าปกติผู้ตายเป็นคนนิสัยดีทำงานเก่งนะฮะแต่ว่ามีนิสัยก็คือชอบดื่มเหล้านะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต จะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะดื่มเหล้าเข้าไปมากนะแล้วอากาศก็คงจะร้อนอบอ้าวด้วยเพราะดูจากสภาพศพ
ที่ถอดเสื้อผ้าหมดเลย บางทีอาจจะเมาแล้วนอนอยู่แล้วไม่รู้ตัวก็ทำได้แค่ถอดถอดถอดถอด แล้วก็ช็อกไปเลย ค่ะ อืมนอนตั้งแต่บ่ายไง โอ้โห